คุณผู้ชมฮะไปดูที่มหาสารคามกันเพราะว่ามีการแข่งเรือยาวกัน
ปรากฏว่าน้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยวและเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝัน
เพราะว่าเรือยาว สี่สิบ ฝีพายที่ร่วมแข่งขัน
ถูกน้ำซัดจนเป็นเหตุให้เรือล่มและยังมีคนสูญหายไปสามราย

เพราะว่าเกิดเหตุเรือยาวสี่สิบฝีพายเนี่ย
ล่มขณะการแข่งขันเรือยาวประเพณีออกพรรษา
ที่จัดขึ้นในแม่น้ำชีที่วัดท่าตุม
เรือลำเกิดเหตุเป็นเรืออินแปลงจากจังหวัดกรสิน

ระหว่างแข่งขันนั้นกระแสน้ำในแม่น้ำชีไหลเชี่ยวแรงนะครับ
จังหวะที่กำลังจะเข้าเส้นชัยหัวเรือของเรืออินแปลง

แล้วก็นายท้ายงัดเรือไม่ทันนะฮะ
จึงทำให้ชนสะพานชนต่อหม้อตรงนี้

ฝีพายต่างกระโดดน้ำหนีเอาตัวรอดนะฮะ
บางส่วนก็เกาะเรือไว้รอให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำ
แล้วก็เรือที่ร่วมแข่งขันได้เข้าไปช่วยพาขึ้นฝั่ง
ซึ่งจริงเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็เรือที่แข่งขันด้วยกันนี่นะฮะ

แต่ปรากฏว่าด้วยน้ำเชี่ยวทำให้มีผู้สูญหายไปอีกสามคน
ก็คือนายอนุพงศ์พุยยอมอายุ สามสิบ ปี จังหวัดกาฬสินธุ์
นายบัณฑิตโรโหจังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วก็นายสุนันพิลึกชัยจากจังหวัดบุรีรำนะครับ
ทันทีที่ญาติของผู้สูญหายทราบเหตุการณ์ต่าง
ก็รีบเดินทางมาเฝ้าการค้นหา
จากการพูดคุยกับพ่อและแม่บุญธรรมของนายอนุพงศ์
หนึ่งในผู้สูญหายเปิดเผยแบบนี้
บอกว่างานแข่งเรือที่วัดท่าตูมวารินแห่งนี้

เพราะว่าเป็นช่วงของโควิดปีนี้ถือว่าเป็นปีแรก
ส่วนลูกก็ไปทำมาค้าขาย
ทางทีมงานเพิ่งจะชวนมาพายเรือแข่ง

นี่พ่อยกมือไหว้อยากให้หาลูกชายให้เจอนะครับ
ส่วนลูกชายก่อนหน้านั้นได้พูดเหมือนเป็นลางนะ
บอกว่าขอไปแข่งครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
เพราะว่าฝีพายไม่ครบก็เลยมาช่วยนะฮะ
พ่อไม่คิดว่าการที่ลูกพูดว่าแข่งเป็นครั้งสุดท้าย

ส่วนแม่ยังบอกด้วยนะคะว่ามีรางสังหรณ์ในใจแต่ก็ไม่ได้พูดออกมา

บอกว่าถ้ามาถึงที่งานก็ให้ยกมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ
ก่อนจะลงเรือแข่งนะลูกนะ สุดท้ายแม่เนี่ยไม่ทันพูดไม่ทันเตือนนะครับ ค่ะ
ตอนนี้ได้แต่ภาวนาขอให้ลูกชายปลอดภัยนะฮะ
คือหลังเกิดเหตุตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานจนกระทั่งช่วงเช้าวันนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหาหลายชั่วโมง
แต่ด้วยคุณผู้ชมดูสิน้ำในแม่น้ำชีระดับน้ำสูงมาก
เพราะตอนนี้มีการปล่อยน้ำระบายน้ำกันออกมานะฮะ
ทำให้กระแสน้ำไหลเชี่ยวการค้นหาทั้งสามคนยังไม่พบ
เมื่อวานนี้ต้องยกเลิกการค้นหาไปในช่วงเย็นนะครับ
เพราะว่าน้ำไหลเชี่ยววันนี้มีปฏิบัติการกันต่อ
แล้วก็ทางจังหวัดก็ต้องเข้มงวดในเรื่องของการแข่งขันเรือพาย
ในแม่น้ำชีแล้วก็ในแม่น้ำอื่นด้วย
ที่มีน้ำไหลเชี่ยวแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะวันนี้ยังเป็นปฏิบัติการในการค้นหาอยู่นะ

คุณผู้ชมล่าสุดวันนี้ทางทีมกู้ภัย
ก็อย่างที่บอกไประดมกำลังช่วยกันค้นหาสามฝีพายอีกครั้งนะครับ
แต่ตอนเช้าจนถึงช่วงเที่ยงระดับน้ำยังสูง

กู้ภัยนำเรือออกตามไปในแม่น้ำในรัศมี
จากพื้นที่แข่งขันหรือว่าจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลนะคุณนะ
เบื้องต้นนะฮะคาดว่ากระแสน้ำอาจพัดผู้สูญหายไปไกล

เพราะมันจะอันตรายต่อนักประดาน้ำนี้ด้วยนะครับ
ด้านของหัวหน้าสถานีตำรวจภูทรท่าตูม
พันธ์ตำรวจตรีวิสิตณราวัง
บอกว่าตอนนี้ได้ประสานทางกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ
จากการสอบถามเบื้องต้นคาดว่าเป็นอุบัติเหตุฮะ
เนื่องจากพื้นที่เกิดเหตุเป็นเส้นชัยแล้ว
อยู่ใกล้กับต่อหม้อสะพานมากเกินไป
เมื่อเข้าเส้นชัยอาจจะหลบต่อหม้อไม่ทัน
หรือว่ามันอาจจะมีกระแสน้ำดูดกระแสน้ำเชี่ยวตรงนั้น
น้ำวนตรงนั้นทำให้เรือเสียหลักนะฮะ
อย่างไรก็ตามต้องรอการค้นหาผู้สูญหายอีกครั้ง
และหลังจากนี้จะเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบปากคำ
หากพบว่าเป็นความประมาทก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

นี่ฟังคุณสืบสกุลดูนะแล้วก็ดิฉันเข้าไปดูในเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
แล้วเห็นคอมเมนต์น่ะคอมเมนต์เขาก็บอกว่า

เขาบอกว่าตรงใต้สะพานน้ำเชี่ยวน้ำไหลวนมากจริง
มันเป็นมุมโค้งพอดีแล้วเนี่ยค่ะเหมือนกับแบบคงจะหมดกำลัง
เพราะว่าต้องการเอาชนะแล้วทีนี้พอเรือร่ม
มันก็เลยหมดแรงที่จะต้านกระแสน้ำวน
โอ้โหพอเห็นคอมเมนต์แบบนี้แล้วถึงแม้ใจไม่ดีแต่เราก็ภาวนาเนาะ
แล้วก็เขียนโพสต์ไว้ขอให้เทวดาช่วย
ใช่ค่ะขอให้เจอแล้วก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ